มาดูข่าวที่คุณวรพรโปรยเอาไว้ครับ
ผู้ชายคลั่งคนหนึ่งนะจี้ตัวประกันเลย

มีดยาวทีเดียวนะครับปรากฏว่า
ตำรวจนะฮะต้องใช้อุปกรณ์พิเศษ
ในการสยบความคลั่งครับ
ใจเย็นใจเย็น เสือจ้าเสือ เออใจเย็น
เดี๋ยว
เอาคนร้ายเอา ตัวประกัน
ออกมาแล้วนะครับผม อย่าถ่าย

เพิ่งเกิดขึ้นเมื่อตอน สิบเอ็ด โมงที่ผ่านมานี้เองครับ

จับตัวประกันอยู่ในโรงแรมแห่งหนึ่ง

กรุงเทพมหานครก็เลยไปตรวจสอบ
ที่เกิดเหตุเป็นอาคารพาณิชย์นะครับสามคูหาติดกัน
แล้วชั้นสี่เนี่ยไปเจอผู้ชายคนหนึ่งอายุสามสิบห้าปีได้
เสื้อยืดแขนสั้นสีดำสวมกางเกงยีนขายาว
แล้วก็มีมีดยาวตั้งหกนิ้วนะคุณพระราพรนะฮะ
จี้คอผู้ชายอายุประมาณเจ็ดสิบปีท่านนี้อยู่
เสื้อสีแดงเนี่ยโอ้ยหวัดเสียว

กระทั่งชายคนดังกล่าวเนี่ยยอมลงมาที่ชั้นหนึ่ง
แล้วก็ยังคงใช้มีดจี้คอชายสูงอายุนั้นอยู่นะ

ตำรวจปรีเข้าไปประชิดเลยแล้วก็ใช้ปืนไฟฟ้ายิงปั้งเขาให้
เป็นตำรวจหนึ่งเก้าหนึ่งนะยิงปั้งใส่หลัง
แล้วก็เอวของผู้ก่อเหตุจนล้มลงแล้วก็ควบคุมตัวเอาไว้ได้
ส่วนชายชะลาที่ถูกจี้นะครับก็ปลอดภัยดี
จากการสอบถามนายวิชัยศรีสดเป็นคุณตานะครับ
คุณตาของผู้ก่อเหตุเล่าบอกว่าหลานเพิ่งออกจากคุกได้เดือนนึง
จากคดีรักทรัพย์ตอนนี้ยังไม่มีงานทำ
ก่อนหน้านี้สองวันเนี่ยหลานออกจากบ้านบอกว่าจะไปหาแฟน
จากนั้นก็ขาดการติดต่อกันไปเลย
ส่วนตัวคาดว่าหลานน่าจะมีปัญหาอะไรสักอย่างแหละ

เมื่อวานนั่งกินเหล้ากับเพื่อนอยู่ แล้วเขามาตอนมืด ครับ เขาบอกตาขอกินด้วยเลยเอานั่งเลย นั่งคุยกันนั่งสอนกันนะบอกว่าเองออกมาเพิ่งออกมาเนี่ย
อืมเขาเพิ่งก่อเหตุอะไรมาครับถึงถึง อืมคดีอะไรพอจะทราบไหมครับ ลักทรัพย์ เขาติดคุกอยู่นานแล้ว ลักทรัพย์
เบื้องต้นก็เจ้าหน้าที่นำชายที่ก่อเหตุ
กับ ชายชะลาที่ถูกจี้นะครับ

ที่โรงพยาบาลเลิศสิน ขณะเดียวกันนะครับ
พลตำรวจโทสำรานนวลมาท่านผู้บัญชาการตำรวจนครบาล
ท่านออกมาเปิดเผยนะครับประวัตินะฮะ
โอ้โหโชคโชว์ทีเดียวผู้ต้องหาที่จี้ตัวประกันเมื่อกี้นะฮะ
คือท่านนหนึ่งถ้าไปติดตามคดีด้วยตัวเอง
ท่านบอกว่าคนนี้นะถูกดำเนินคดีเกี่ยวกับทรัพย
มาแล้วตั้งสิบหกครั้งนะนะครับ
ท่านนอนหนึ่งนะฮะผู้บัญชาการตำรวจนครบาลนะครับ
เปิดเผยหลังการสอบปากคำนายกัมพลนากระโทก
ผู้ต้องหาที่จี้ตัวประกันเมื่อสักครู่ที่ผมเล่าไป
คือเขาเคยถูกจับดำเนินคดีเกี่ยวกับการชิงทรัพย์นะครับ
ล้นทรัพย์มาแล้วมากถึงสิบหกครั้ง
โดยสิบสามครั้งนะฮะก่อเหตุสมัยยังเป็นเยาวชนอยู่เลย
สำหรับมูลเหตุมาจากวันที่ ยี่สิบ ตุลาคมที่ผ่านมาครับ
ผู้ต้องหามาเช่าห้องพักที่โรงแรมนี้
จากนั้นนายกัมพลก็ไปเสพยาเคมา
เมามาเลยแล้วไปก่อเหตุชิงทรัพย์เด็กหญิงอายุสิบสี่ปีนะครับ
ซึ่งเป็นหลานเจ้าของโรงแรมนะครับ
เมื่อผู้ต้องหาได้เงินแล้วก็พยายามจะลวนลามน้องอีกนะครับ
เจ้าของโรงแรมได้ยินเสียงนะครับก็ขึ้นไปช่วย
แล้วก็ถูกกัมพลใช้มีดจี้ล็อกคอดังกล่าวนี่แหละครับ
จะเข้าไป ชิงทรัพย์เขานะครับ
จะเข้าไปชิงทรัพย์เขาแล้วก็ เจอน้องผู้หญิงนะครับ
ก็จะมีพฤติกรรมที่จะลวนลามเขาแต่น้องก็มีปฏิภาณดี

แล้วก็ คุณลุงครับผมก็เข้าไปช่วยนะครับ

ต้นก็รับว่าเสพยาเสพติดมาบ้างแต่มีสติสัมปชัญญะแน่นอนถูก

ก็ตำรวจกำลังนั่งไล่อยู่นะครับ
ตอนเป็นเยาวชนเนี่ยสิบสามครั้ง นะครับ ครับ
เคสล่าสุดก็เป็นเคสชิงทรัพย์
ค่ะ ตัวประกันปลอดภัยนะคะ
กลางกรุงเลยค่ะวันนี้นะคะช่วงใกล้เที่ยงค่ะ